คุณผู้ชมอันนี้ที่จะให้ดูเนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์นะ

เอาไปทิ้งปรากฏเป็นเงินเกือบสองแสนอะ

ต้องไปคุ้ยขยะดูจะเจอไหมเนี่ย
ใช่ ถุงอะ

เพราะว่าฉีกเขาอะฉีกถุงหมดเลยพี่ก๊อฟ

ไหนไหนไหนไหนนี่ลุ้นมาก เฮ้ย วงเนี่ย โอ้โห ดีนะไม่มีรถขยะมาเก็บไป พี่
หรือว่าคนเก็บของเก่ามาคุ้ยไปอะ ไม่อย่างนั้นหายเลยนะ ใช่
เจ้าของโพสต์เนี่ยคุณผู้ชมเขาเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ที่คลินิกในจังหวัดระยอง
บอกว่าเงินก้อนนี้ใส่ถุงพลาสติกวางไว้
เขาวางไว้แต่คุณหมอนี่แหละซึ่งเป็นทันตแพทย์นะคิดว่าเป็นถุงขยะ

เจ้าของโพสต์ซึ่งเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์
ก็ต้องมาคุ้ยขยะคุ้ยขยะแล้วก็มาหยิบถุงขยะออกมาทิ้งตอนหนึ่งทุ่ม
โดยไม่รู้ว่ามีเงินอยู่ในนั้นครับผ่านไปสองชั่วโมง
คุณหมอโทรมาบอกว่า ช่วยหาตังค์หน่อยช่วยหาตังค์หน่อยตังค์หาย
หมอเอาไปทิ้งขยะโอ้เธอรีบบึงมาที่คลินิกเลยอะ
แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านด้วยยังดีหน่อย
แต่พอไปคุยถังขยะหน้าคลินิกโอ้ยังเจอครับ

จริงเนี่ยควรจะใส่ถุงมือหน่อยนะ
เพราะว่าเชื้อโรคเยอะอันนี้ชาวเน็ตเขาก็เตือนไว้
เจ้าของโพสต์บอกว่านาทีนั้นไม่คิดอะไรแล้วไม่กลัวเชื้อโรคหรอก

ใช่ไม่แล้วอย่าทำไมไปใส่ถุงอย่างนั้นนะ

ควรจะใส่ซองดีๆเนาะ เออใส่กระเป๋า ได้ปะ เออใส่ กระเป๋าใส่อะไรที่เป็นแบบลักษณะให้รู้ว่า
อันนี้มันอย่าเอาไปทิ้งใส่ถุงนี้ใครก็คิดนะเนอะ

จะกินข้าวแล้วห่อทิชชู่น่ะ ไม่ นี่ก็ไป นี่ประสบการณ์ส่วนตัวเลย
ไม่ผมไม่ได้ดัดฟันแต่ว่าผมเห็นเพื่อน
ทีละห้าพันห้า พันได้ไหม เออรีเทนเนอร์ทิ้ง ขยะ ไปนะครับเออใช่เนาะ ใช่ เคยเหมือนกันอะ